คุณอี้แทนคุณฮะ จะทำอะไรให้กับเขตพื้นที่เราบ้างครับ
ครับในเขตลาดพร้าวบึงกลุ่มนะครับ
ผมก็จะทำนโยบายที่เรียกว่าสามสูงนะครับ

และสูงที่สามคือเรื่องของคุณภาพชีวิตสูงนะครับ
แล้วก็จริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นนโยบายหลักของพรรคประชาธิปัตย์

ที่มาบูรณาการในพื้นที่นะครับ
การสร้างเงินผ่านการรายได้สูง

คือการส่งเสริมให้มีธนาคารชุมชน

อันที่สองเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริม
ซึ่งถือว่าเป็นถือว่าเป็นกระดูกสันหลังหลักของเศรษฐกิจไทยนะครับ
แล้วก็รวมถึงเรื่องของการบริหารจัดการกองทุนต่างๆ
เพื่อที่จะมาต่อยอดในเรื่องของเศรษฐกิจฐานราก
แม้กระทั่งด้านการเกษตรเราก็มีงบประมาณ สามหมื่น บาทต่อครัวเรือนนะคร
แง่ของเงื่อนไขในการดูแลสิ่งแวดล้อม
อันที่สองคือเรื่องความปลอดภัยนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
การดูแลเรื่องของน้ำท่วมนะครับแล้วก็การเพิ่มจุดจอดแล้วจอดในพื้นที่

เพื่อที่จะมาดูแลว่าจะมีการทำผิดกฎจราจร
หรือว่าข้ามถนนในที่ที่ไม่ถูกต้องหรือไม่นะครับ

ก็คือพรรคประชาธิปัตย์ให้ความสำคัญกับเรื่องการศึกษาที่สุดนะครับ
เราจะมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนฟรี
ถึงปริญญาตรีในสาขาที่ตลาดต้องการนะครับอ่า
บรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าว และวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกัน กับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปทาง